ฮือฮากันทั้งคำชโนธเลยนะคะสำหรับการปรากฏตัวของพี่บุ๋มปนัดดานี่
งดงามอ่อนช้อยมากกับลีลาท่าทางการไล่รำนะ
เมื่อวานนี้พี่บุ๋มแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นนางรำชุดสีแดงสวยสะกด
ไปร่วมรำบวงสวงถวายพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
เพื่อความเป็นสิริมงคลที่บริเวณลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธ
วังนาคินอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ชมลีลาการไล่รำของแม่บุ๋มกันหน่อยค่ะ
โอ้โหอย่างกับนางในวรรณคดีคุณ สวยนะลีลาไม่ธรรมดา
ใช่และระหว่างการร่วมพิธีค่ะเกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้นคุณผู้ชมดูภาพนี้นะ
ภาพนี้เนี่ยคือพระอาทิตย์ทรงกรดค่ะ
โอ้โหสร้างความฮือหายกับผู้ที่อยู่บริเวณนั้นด้วยนะคะ
พี่บุ๋มเนี่ยเล่าเอาไว้ว่าตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าฝนจะตกไหม
แต่พอเริ่มพิธีกลับเกิดพระอาทิตย์ทรงกรดขึ้น

พอจบพิธีก็กลับมาอึมครึมใหม่รู้สึกว่าโชคดีมาก
โดยหลังจากเสร็จพิธีบวงสวงชาวบ้านก็ไม่พลาดนะคะ
พากันไปส่องขันน้ำมนต์เพื่อหาเลขสวยเอาไว้เสี่ยงโชค

ของแบบนี้อยู่ที่ดวงและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ภารกิจงานบุญยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชม
จากอุดรธานีต้องไปต่อกันที่นครพนม
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพี่บุ๋มปนัดดาไปร่วมรำบวงสวงอีกครั้ง
ลานพญาศรีสัตนคราชท่ามกลางประชาชนที่มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ชมภาพการรำบวงสวงเมื่อเช้านี้หน่อยค่ะ
โอ้โหงดงามมากนะคะนอกจากนี้ค่ะพี่บุ๋มยังร่วมทำบุญตักบาท
และเปิดโรงทานในวันพระใหญ่วันนี้อีกด้วย
แต่คุณผู้ชมค่ะช็อตที่ฮือฮาแล้วก็ฮามาก

บุ๋มเนี่ยสวมบทเป็นนางรำสายหวานได้แป๊บเดียวเท่านั้น
เจ้าตัวก็กลับมาสวมวิญญาณทีมงานกู้ภัย
แบกข้าวสารที่ขนใส่รถบรรทุกเป็นพันถุง

บุ๋มบอกว่านี่แหละงานที่ถนัดเลยล่ะค่ะ
ต้องบอกว่านี่แหละนางฟ้าเดินดิน
ตัวจริงเสียงจริงที่ทำอะไรเพื่อประชาชนเพื่อพี่น้องมาโดยตลอดนะ ขนข้าวสาร

นะเออ ใช่ดูชิลมากเลยอะ